นักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองแต่งเพลงขึ้นมาและร้องเองครับ
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอ่างทอง ตั้งใจแต่งบทเพลงนี้ขึ้นมาและขับร้องด้วยตัวเอง เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่า นายธวัชชัยนอกจากจะ
นักวิชาการสาธารณสุข ยังมีอาชีพเสริมเป็นนักจัดรายการวิทยุ และเป็นนักร้องนักดนตรี จึงแต่งเพลงในหลวงในดวงใจขึ้นมา ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะขอทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ